สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด
ใหม่และยังอยู่ ให้เยอะอยู่ด้วยครับ แหมเนี่ยหลาย ขออนุญาตพูดเรื่องตัวเองได้ไหม
เต็มฟีดเลยวันนี้ตื่นมามด ตกใจมากเลยไม่ได้ตั้งใจอะไรเลย
เกิดอะไรขึ้นอะ คือเมื่อวานนี้คือตัวเองก็ทำรายการอะ
ทำรายการก็อยู่ดีความจริงก็เต็มรถเมย์รู้อยู่แล้วว่าพ่อเข้าโรงพยาบาล
คุยกับน้องเดี๋ยวพี่ต้องรีบไปโรงพยาบาลนะอะไรอย่างนี้
เสร็จแล้วปุ๊บก่อนจะเข้าโรงพยาบาลปุ๊บหมอเอาจะผ่าตัดพ่อแล้ว
แล้วแบบพ่อจะต้องแบบว่าผ่าออกก็ต้องไปตรวจแล้วมันก็ช็อกแบบเอ๊ะทำไมเราไม่ได้ไปไปเฝ้าพ่อ
เยี่ยมพ่อก็เลยหลุดเคยเพิ่งครั้งแรกในรายการที่แบบว่า
ปกติพูดไม่คิดอะบ่อยแต่อันนี้สติแตกแล้วเอ้ยเราพูดอะไรออกไปวะ

คนที่อยู่ในรายการก็ตกใจ หลายเรื่องมันประดังเบซาใช่ไหมมด
ก็ถ้าพ่อผ่าตัดอะแล้วแบบว่า พ่อผ่าตัดอะไรเงี้ยพ่อ ผ่า อ่า อ๋อ อ๋อ
ป๊าผ่าตัดด้วยอะไรด้วย เออแล้วแบบว่าพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้ว
พ่อไม่เคยผ่าตัดอะไรอย่างนี้ไงนานแล้ว ใช่ไหมคะคุณพ่อโอเค
ก็ดีขึ้นแล้วซ่าแล้วฮะดูทีวีอยู่ด้วยโอเค
พ่อก็ถามว่าอ้าวจะหยุดรายการแล้วเกี่ยวอะไรกับพ่อล่ะ
พอฟื้นขึ้นมาปุ๊บเอ้าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อ
พ่อจะผ่าตัดเงียบไม่ใช่เหรอลูก
เมื่อวานดาด้าเอมมี่หน้าเบี้ยวเลยนะฮะ
งงนะฮะ เพิ่งเกิดมาในชีวิตในชีวิตในแองจี้ที่แบบว่าช็อกแบบว่าเขาบอกว่าเหมือนเหวอ
พี่คือทุกคนจะบอกว่าพี่มดดำเป็นคนนึงที่ทำงานตลอดเวลา
พอมันมีข่าวแบบนี้ออกมาทุกคนก็จะตกใจไงว่า
มีไม่มีไม่มีแต่วันนี้ต้องขอบคุณนะ
ชีวิตนี้ถ้าไม่มีหนุ่มกัญชัยนี่คือไม่รู้จะพูดไงแล้ว
เลยค่ะ จริง ๆขอบคุณนะกัญชัยชีวิตเนี่ยถ้าฉันไม่มีเธอฉันก็ไม่มีมดดำเหมือนกันแหละ วันหนึ่งตอนที่แบบว่า จริงๆ ไม่เคยพูดไม่เคยพูดหวานมุกจะด่ากัน คือวันหนึ่งอะแม่เอาพูดมาก็ด่าสิจะมาพูดต่อหน้าทำไมล่ะ คือวันหนึ่งอะฉันเคยเขว ฉันเคยเขว อ่าฮะเออก็เลยต้องแถลง โอ้โห เฮ้ยหวานออกสื่อ เดี๋ยวรอพี่หนุ่มมา ดูอยู่ไหมวันนี้ดูอยู่ไหมพี่หนุ่ม

กิจตอนนั้นเขวกูจะอยู่ในวงการบันเทิงยังไงอยู่ดีมา

ย่าก็ตายไปแล้วอะนึกออกไหมล่ะก็เหลือพ่อคนเดียวแล้วอะก็ช็อกอะเม
แล้วเพิ่งรู้ว่าจัดรายการแล้วจะต้องอ่านข่าวด้วยแล้วจะจัดรายการ
เฮ้ยเขาทำกันยังไงวะอะไรอย่างนี้ทำไม่เป็น

ขอโทษที่ทำให้เป็นข่าวใหญ่โต
แล้วก็ขอบคุณกัญชัยขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงขอบคุณ

อยู่ครบไม่ไปไหนไม่ทำพิธีกรทำอะไรชีพอยู่

ที่นี่ต้อนรับแล้วไปที่ที่ให้คุณแม่พักพิงแล้วอบอุ่นเสมอ
ถูกขอบคุณไทยรัฐขอบคุณ
ตามข่าวให้คุณแม่ด้วยคือเร็วมาก
เนาะโอเคเนาะ เรียบร้อยนะคะอ้าว การเมืองไม่เนาะไม่ไปลงพักไหนเนาะ ไม่ไป

เล่นไปสิตัวเองจะเล่นทำไมอะ เดี๋ยววันนี้มีเรื่องถาม

ภูเก็ตจริงต้องบอกว่าในช่วง สองถึงสาม วันมาก่อนหน้านี้
ภูเก็ตเองฝนตกหนักมาหลายวัน

หลายพื้นที่ที่แบบว่าดินสไลด์ค่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์เรื่องของอาคารสองชั้นซุดตัว
ที่ซอยประยูนสองสามกองนะคะตำบลตลาดใหญ่

ก็หลังเกิดเหตุผู้ว่าราชการจังหวัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ผู้เช่าบ้านรายหนึ่งที่ประสบเหตุ
เขาก็เปิดเผยบอกว่าเข้ามาอาศัยอยู่ที่นี่

ตอนเกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณห้าทุ่ม
มันมีเสียงดังมากเหมือนกับแบบว่าฟ้าลั่นฟ้าผ่าค่ะ
ก็วิ่งออกมาดูก็เห็นฝ้าเพดานเนี่ยมันแบบเริ่มพังลงมามันเริ่มหลุดลงมา
ซึ่งทรัพย์สินทั้งหมดยังอยู่ในตัวอาคารก็
เขาก็ไม่ได้สามารถเข้าไปเคลื่อนย้ายออกมาได้

ส่วนเพื่อนบ้านใกล้เคียงกันทุกคนปลอดภัยดีนะคะ
เพราะว่าจริงเนี่ยมันเหมือนมันเริ่มมีสัญญาณเตือนก่อน
คือตึกเนี่ยมันเริ่มแบบเหมือนมีเสียง
คืนก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุนะคะมันเริ่มมีเสียง

แล้วก็เริ่มมีแบบในฝ้าเพดานมันเริ่มหล่นลงมา
ตัวที่เป็นคนที่เป็นเจ้าของอาคารเช่านี้ค่ะ

คนในห้องเช่าเนี่ยให้ย้ายออกมา

ดังนั้นเนี่ยก็โชคดีที่ในเวลาที่มันเกิดเหตุเนี่ยทุกคนแบบว่า

ก็คือโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดภูเก็ตเขามีการบอกอะค่ะ

เหตุเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่มากเกินปกติ

คืออาคารเนี่ยมันเริ่มมาจากข้างหลัง

เรื่องของการก่อสร้างอาคารทั้งสองเฟสนี้
ได้ขออนุญาตถูกต้องต่อเจ้าหน้าที่พนักงานท้องถิ่นเทศบาลตำบลรัศดา

ยังผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ

ทำการลื้อถอนอาคารทั้งสองแถวออกโดยเร่งด่วน

บอกว่าจำเป็นต้องลื้อออกแบบทั้งหมดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันไม่สามารถซ่อมแซมอะไรได้เลย
ก็คือเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนด้วยนะคะ แต่สถานการณ์ล่าสุด ครับ
ข้าวของตอนนี้ก็มีบางส่วนที่เขามีการขนออกมาในบริเวณข้างนอก
แต่ว่าอย่างข้าวของที่เอาออกมาได้ไม่หมดก็อาจจะแบบว่า ปล่อยไว้อืมใช่ค่ะก็ต้องปล่อยไว้
จริงนอกจากในพื้นที่ตรงนี้เองเนี่ยมีเหตุดินสไลด์ในหลายจุดนะคะของทางภูเก็ตเองค่ะ
ข่าวทั้งภูเก็ตว่าแบบสถานการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไหมเขากำลังจะเดินทางเพราะ วันนี้วันศุกร์

อาทิตย์จันทร์นี้เป็นวันหยุดหลายคนเนี่ยก็ต้องบอกจริงว่าเตรียมตัวเรียบร้อย

ตัวเครื่องบินไปแล้วเตรียมที่จะเดินทางไปอะไรอย่างนี้
คือจริงทางจังหวัดเอกบอกว่าตอนนี้เนี่ยวันนี้อากาศค่อนข้างแบบโอเค
ปลอดโปร่ง ปลอดโปร่งหน่อยดูมีแดดแล้วก็ในในในส่วนพื้นที่บางอันที่ดินสไลด์ตอนนี้ค่ะ
อย่างทางแบบว่าขึ้นขึ้นเขาป่าตองเองก็มีการเปิดเส้นทางในบางจุด
ถ้าไม่ไปทางนั้นก็จะต้องมีเส้นทางอื่นที่อ้อมไปก็คือสามารถที่จะไปได้
ใช่พี่เช้าเพิ่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมา

แล้วก็อากาศนี้คือออกเรือก็คือออกเรือด้วย
ออกไปแป๊บเดียวทั้งครอบครัวอาเจียนหมดทั้งครอบครัว

คลื่นมันแรงมดแล้วคือเรือมันเหมือนกับปากคลื่นตลอดเวลา

โหทีนี้คือใครที่แบบเมาเรือปุ๊บเนี่ย

ก็เมาเรือกันหมดอ้วกกันทั้งเรือเลย
แล้วความรู้สึกมันเริ่มไม่สนุกแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทางไกด์แล้วก็ทางทีมเรือเขาก็บอกว่า
พี่เช้ากลับฝั่งเถอะก็เลยกลับมาที่ฝั่ง
พอกลับมาที่ฝั่งปุ๊บเนี่ยฝนที่เทลงมาแบบเยอะมากเลย

แล้วก็วันที่จะออกมาทานข้าวในเมือง

แล้วก็เดือนเฉพาะเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนมรสุม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ภาคใต้เขาบอกว่าฝนแปดแดดสี่

นะฮะแล้วก็แดดมีอยู่สี่เดือนก็คือ
มีธันวามกรากุมภามีนาอันนี้เป็นเวลาที่สามารถไปเที่ยวแล้วมีแต่แดด
แล้วก็มีแต่ความสดใสแล้วก็ออกเรือได้ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทางภาคใต้เขาเตือนมาอาทิตย์นี้ฝนก็ยังจะตกอยู่
ใช่ค่ะคือจริงพยากรอากาศยี่สิบสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ก็บอกว่า
ร่องมรสุมพาดผ่านภาคใต้ตอนกลางประกอบกับมันมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
ที่ปกคลุมทะเลอันดามันตอนกลางอะค่ะในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันตอนบน
ก็มีกำลังแรง ทำให้ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกต่อเนื่องนะคะ ใช่ครับ
ก็อยากจะให้ประชาชนบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
จริงมีเหตุการณ์ที่มีแบบว่านักท่องเที่ยวที่ออกเรือไปแล้วศูนย์หายไปนะคะ
ก็มีเหมือนกันใน ช่วงที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็แบบว่าไปแบบช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มี เหมือนกันครับ ใช่
ดังนั้นก็อาจจะต้องแบบว่าระมัดระวังกันช่วงนี้หน่อย
ต้องเช็คสภาพอากาศดีดีส่วนถ้าเป็นทางเหนือ
ตะวันออกเฉียงเหนือตอนนี้ก็คืออากาศก็จะเริ่มแบบว่าเย็น
เพราะว่ามวลอากาศเย็นมาค่ะพี่ค่ะ
มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนนะคะ
ปกคลุมประเทศไทยตอนบนมีกำลังอ่อนลง
ส่วนลมตะวันออกเฉียงใต้ในระดับบนก็พัดปกคลุม
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่าง
รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกด้วยนะคะ
ก็ทำให้ประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิสูงขึ้น
กับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีฝนเกิดขึ้นในบางพื้นที่
ก็ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอาจจะเย็นหน่อย
แต่ช่วงนี้อุณหภูมิสูงขึ้นเดี๋ยวก็รอหน่อย
กรุงเทพก็รู้สึกได้สองวันแล้วก็ไปแล้วเรียบร้อย

แต่วันนี้เหมือนฝนปล่อยตกนิดนึงนะคะ

เขาว่ากันว่า อีกสองสามวันเปิดจันทร์อังคารมาปรับคอรมอ
ปรับแบบว่าอาจจะปรับตำแหน่งว่าง
เราอย่าลืมเราเราแบบจับตามองตอนแรกเนี่ย
เราสังเกตไหมว่านายกที่เราพูดกันเมื่อวันก่อนแองจี้
ว่าทำไมนายกไม่ค่อยตอบสัมภาษณ์สื่อเลย

เราเห็นการเคลื่อนไหวของหลายผู้ใหญ่หลายคน
มีการลาออกจากบอร์ดปตทบ้าง

มีการเอ๊ะแปลก

ซึ่งถ้าสมมุติจะปรับคอรมอลจริงแล้วเนี่ย
มันจะเหลืออีกกี่วันในการที่จะยุบสภา ด้วย

อยู่ครบเทอมอยู่ครบเทอมก็๒๔
มีนาแต่ถ้าไม่อยู่ครบเทอมก็หลังเอเป็ก

ถูกเอเป็กก็สิบแปดสิบเก้าแล้วจะมาเป็นรัฐมนตรีทำไมแค่วันสองเดือนสองเดือน

วันนี้ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าหลังภายหลังการประชุม
พลเอกประยุทธ์จันโอชาปฏิเสธ

คำถามกรณีความชัดเจนการปรับคณะรัฐมนตรี
ในกรณีที่คุณนิโรธสุนทรเลขาสสนครสวรรค์เนี่ย

หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเนี่ย

เหมาะสมเป็นมือเศรษฐกิจของพักพลังประชารัฐ

ก็คือใครพ่อของหม่อมปื้มของของคุณปลื้ม
คุณปลื้มอ่านข่าวอยู่ไว้ถูกต้องไหม
คราวนี้คุณพ่อเขาเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับการเป็นมือเศรษฐกิจของพักพลังประชารัฐ

ขณะเดียวกันพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะฮะ

สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นิโรธสุนทรเลขานะครับ

พรรคพลังประชารัฐเนี่ยอยากให้หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลเนี่ย

เพราะเขาเคยเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว

ความสัมพันธ์กับหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ย

เมื่อถามว่า หม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเนี่ย

ครั้งหนึ่งคุณปรัฐวาสศรีสุขศรีวงศ์

จำเรื่องนาฬิกายืมเพื่อนได้ไหม

เขาจะไปรู้ได้ยังไง

ปรัฐวัฒน์อย่างที่บอกว่าพวกคุณอาจจะไม่เคยมีเพื่อนดี
พักเก้าไกรชอบไปแซะเขาเรื่องนี้

เขาก็แทะกลับไงพวกคุณอาจจะไม่อยากมีเพื่อนดี
เพื่อนของผมเรียนกันมาตั้งแต่อนุบาลเอาตั้งแต่ปฐม

เขาก็ให้กันทำไมลูกเขาก็เหมือนลูกผม

นะแล้วที่สำคัญเนี่ยคุณปรัฐวาสเนี่ย
เขาไม่ได้ลงในบัญชีมรดกการเอามาให้ยืม
ยืมคือนาฬิกา ไม่ใช่ปัญหา
และผู้จัดการมรดกไม่จำเป็นจะต้องรู้ทุกอย่าง

ส่วนความสัมพันธ์ก็ดีไม่มีปัญหาแน่นอน

โอเคไปครบทรงชาติกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
ไปดูเรื่องของนายวีรวิทย์
ใช่รุ่งเรืองสิริผลหรือว่าลุงศักดิ์
สรุปเขาจะมีเวทีมวยไหม

แล้วก็เรื่องของยอดบริจาควันนั้นที่เราคุยกันไป
คุณศักดิ์ก็มีการออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะ

เขามีการเดินทางไปเข้าพบพนักงานสอบสวนนะคะ

ตำรวจออกหมายจับคดีหมินประมาท
ในศึกสกลอัฐาวงศ์ก็คือเอาไว้เนี่ย

ก็มีแฟนคลับของลุงศักดิ์เนี่ย
กว่ายี่สิบคนเดินทางมารอให้กำลังใจ
ทีนี้ลุงศักดิ์เขามีการให้สัมภาษณ์ถึงยอดเงินบริจาค
หลังจากก่อเหตุชกในศรีสุวรรณจัญญาบอกว่า
ยอดเงินบริจาคเนี่ยมีสี่ร้อยหน้า
มีตั้งแต่๑บาท๑๐บาท๑๑๒บาท

ตรวจสอบผมได้ขอบคุณที่ให้ผมหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทค่ะพี่

จะไล่ให้ชัดเจนอันนี้คือลุงศักดิ์บอก
ขณะเดียวกันยอดวันพระเด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยชื่อดัง
ก็มีการโพสต์ข้อความท้าชกเดิมพันกับลุงศักดิ์สิบล้านบาทนะคะนี้
โดยต่อให้ใช้หมัดได้อย่างเดียวแล้วก็ให้ลุงศักดิ์เนี่ยออกอาวุธมวยไทยได้แบบว่าทุกอย่าง
ขณะที่ลุงศักดิ์เองก็ตอบกลับว่าตนต้องยกมือไหว้ตนไม่กล้าสู้อันนี้ลุงศักดิ์บอกแบบนี้ ครับ
ต่อมาค่ะคุณยอดวันพระเด็จเนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความเพิ่มเติมลงไปบอกว่าที่ผมท้าชกกับลุงศักดิ์เนี่ย
เพราะผมคิดว่าลุงศักดิ์เป็นนักมวย การเป็นนักมวยที่ดีเนี่ยเขาไม่เอาวิชามวยไทยไปทำร้ายคนนั้นคนนี้

ก็ไม่รู้ ก็เนี่ยเขาบอกอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่ามีบางข่าวบางบางสำนักนำเสนอว่าลุงศักดิ์แกเป็นนักมวยเก่า
เหมือนรู้ทางมวยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ตอนที่ออกประกันตัวได้เนี่ยแกก็ชกลมโชว์มีการเตะโชว์นักข่าว
ใช่ก็บอกต่อบอกว่าเขาไม่ไปทำร้ายคนนั้นคนนี้

แต่ถ้าลุงศักดิ์ไม่เป็นนักมวยผมจะไปชกกับเขาได้ยังไง
และผมไม่ใช่นักการเมืองและไม่ฝักฝ่ายการเมืองอย่างเด็ดขาด
ขอความกรุณาอย่าดึงเรื่องการเมืองมาเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ
ทางด้านทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเปิดข้อกฎหมาย
ที่สามารถเอาผิดนักร้องแห่งชาติคือในกรณีนี้คือจริงเมื่อวันก่อน
พี่หนุ่มก็มีการพูดเรื่องนี้บอกว่าบางทีเนี่ยการที่เราไปแบบว่า
ตรวจสอบใช้คำว่าตรวจสอบกันละกันไปร้องเรียนเรื่องของการตรวจสอบในเคสต่างๆเนี่ย
ในบางกรณีเนี่ยคนที่ถูกร้องเรียนบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้น
แต่เขาเสียศูนย์ไปแล้วในหลายเคสที่มีการยกตัวอย่างกันไป
ทนายตั้มเองก็เลยมีการออกมาให้ข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะบอกว่า
เขาบอกว่าผมมีโอกาสได้คุยกับหลายคนที่ถูกนักร้องแห่งชาติไปร้องเรียน
โดยใช้ช่องว่างของกฎหมายทำลายอนาคตเขาโดยการตั้งข้อหารุนแรง
ไร้กาจโทษหนักที่สุดเท่าที่จะคิดได้แม้สุดท้ายการร้องเรียนครั้งนั้น
อาจจะเป็นข่าวแค่ครั้งเดียว แล้วก็เงียบหายไปแต่ตัวผู้ถูกร้องเรียนนะคะ ครับ
เขาเสียหายไปแล้วอย่างหนัก เพราะว่าคนร้องเรียนมีแสงมากกว่า
ต้องพูดอย่างนั้น แต่คนที่ไม่ร้องเรียนเวลาถ้าสมมติเขาแพ้ไปแล้วคิด ถึงว่า ยังไม่ นั่นแหละ อ่า ค่ะ
พี่หนุ่มพูดถูกเลยนะโอกาสในชีวิตคนเรามันจะมาสักกี่ครั้ง
และอันนี้กองทงกองทุนหายหมดหายหมดเลยเนาะ
เขาเสียไป แล้วบางทีพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมคะหน่วยงานก็เรียกเข้าไปตำหนิ
บริษัทเอกชนเองก็ไม่อยากจะมีปัญหาบางที่ก็คือยกเลิกสัญญาไปเลย
พอเกิดเหตุการณ์ได้ยินแค่นิดเดียวครั้งเดียวยกเลิกสัญญาไปเลย
เรียกว่าเป็นการตัดอนาคตทางการงานไปเพียงเพราะการเห็นต่าง
เออนี่แหละ ทนายตั้มเขาก็เลยบอกว่าผมอยากจะพูดถึงเรื่องมาตราสี่สองถูก
ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดี
แก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดี
ท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้น
ผู้ที่ถูกร้องเรียนอย่างไม่เป็นธรรมสามารถนะคะใช้เพื่อตอบโต้และจัดการพวกหมารับใช้นายกลุ่มนี้ได้
เท่าที่สังเกตเนี่ยเขาก็จะร้องเรียนแต่คนดังๆ นักวิชาการที่ไม่มีทางสู้รวมไปถึงทำร้ายจิตใจสร้างความเกลียดชังเป็นวงกว้าง
ยังดีนักร้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองไม่เคยมาร้องอะไรเพื่อนผม ลูกความของผมหรือตัวผมไม่เช่นนั้นอืม

คนเรายังต้องยอมรับไปร้องเป็นข่าวทุกสำนักไปนำเสนอหมด
แต่เวลาที่คนได้รับผลกระทบมีใครไปตามเขาบ้าง

และสิ่งที่เขาจะทำคุณไปดูดีนะ
มันเป็นประโยชน์นะมันเป็นประโยชน์ต่อหลายคน
การที่แบบว่าคนเราตั้งใจที่จะได้กองทุน
หรือได้เงินมาสนับสนุนในโปรเจกต์แล้วเป็นอาจารย์นะ
ไปทำวิจัยการทำวิจัยอะหลายอย่างมันอาจจะเกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ
คือมันไม่ใช่ทุกเคสที่อาจจะแบบว่าไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้
บางทีการไปร้องในหลายเรื่องอาจจะต้องเลือกเรื่องนิดนึง
อย่างนี้อย่างคุณทนายตั้มบอกว่าก็มีมาตราสี่สองศูนย์ที่ใช้ได้ถูกไหมคะ ใช่
แต่มันมีอย่างอื่นไหมแม่สมมุติว่ามันเยอะอะ

มันเร็วทุกวันนี้ข่าวมันเร็ว

ก็ฉันบอกไม่ต้องอะไรข่าวแตงโมอะ

ครั้งเดียวเองบางทีทำมาทุกอย่างก่อนหน้านี้ต้องนานเจอเข้าไปเรื่องเดียวมันจบเลยบางที
ทั้งทั้งที่อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ด้วยซ้ำ แต่อันนั้นคือตายไปแล้ว
คนที่ถูกร้องเสียหายห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่แรกแล้ว ถูกอย่างน้อยอะ
คุณโดนสมมุติว่าเราไปไปไปฟ้องเขาแล้วเขาผิดนะตัวเองสังคมตราหน้าแล้วนะ
ใช่นะฮะ นั่นแหละ แล้วใครจะรับผิดชอบชีวิตพวกเขา
แล้วโอกาสที่เขาจะได้มันก็เสียไปด้วยโดยปริยาย
ดังนั้นก็คือน่าจะมีกฎหมายตรงนี้มารองรับ
ถูกต้อง คือ อืม ให้คนที่ถูกร้องเขาได้รู้สึกว่าได้รับความยุติธรรมบ้าง อีกที อย่าร้องไปเรื่อยอะ
เพราะบางทีเขาเสียโอกาสที่แบบเขาจะได้ควรจะได้รับแล้ว
คนที่ร่วมงานด้วยบางทีเนี่ยยังไม่ทันได้ตรวจสอบว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดนะ
โอกาสเสียไปเรียบร้อยแล้วเพราะคนรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นไปแล้ว
ใช่นี่แหละทนายตั้มก็เอาเรื่องกฎหมายมาแนะนำในข้อนี้ ไว้ อ่าฮะ ถูก ต้อง
นะครับอย่างวันนั้นพี่ศรีเขาก็น้อยใจไงอืม
แบบว่าด่าดาราว่ายน้ำ แต่ตัวเองโดนชกคนกลับสะใจอืม
ดาราช่วยว่ายน้ำโรงพยาบาลออกมาด่า
แต่พอมีคนออกมาต่อยพี่ศรีเสือกยกย่องเป็นฮีโร่

วันนี้โตโนภาคินยอดทะลุสิบล้านไปแล้วนะฮะ

ตอนแรกที่เขาคุยตั้งคุยมาดำว่าสักสิบแต่ตอนนี้เขาบอกเป็นสิบหกเนี่ยนะฮะเพราะว่ายังไม่ทันจะเริ่มไหว้เนี่ยได้สิบเอ็ดล้านแล้ว
ถ้าไหว้ไปตามน้ำกระแสน้ำโขงเนี่ยมันพัด แต่ต้องมีชูชีพ แล้วก็จะเขาจะมีตัวเกาะ ไปตลอด ไหลไปตามน้ำ ครับ
แล้วก็จะมีทีมเป็ดน้ำใช่ไหมเป็ดน้ำที่ทีมเป็ดน้ำของนครพนมเขาจะเป็นแบบเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาจะไหว้สำหรับออกกำลังกายในแม่น้ำโขง
แล้วก็เพื่อช่วยองค์กรการกุศลโรงพยาบาลนครพนมเนี่ย
แล้วก็โรงพยาบาลเมืองท่าแขกแขวนคำม่วง

พี่ยังไม่เคยไป อ่าฮะ สวย ฮะ สปปลาว น่ากลัวอยู่นะ
มันไม่เห็นฝั่งเลยนะ น้ำมันน้ำมันเชี่ยวเห็นป่ะเชื่อยัง
แต่ถ้าสมมุติว่ายตามน้ำมันจะไม่เป็นไร
ล่าสุดผู้จัดการโตโน่โพสต์ข้อความโดยระบุว่า
เมื่อรู้ว่ายอดบริจาคตอนนี้นะสิบเอ็ดล้านแล้ว
พี่ถึงกับน้ำตาแตกเลย พรุ่งนี้แล้วโอ้โห
อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์พวกเราและทีมงานด้วยนะคะ
นอกจากนี้ยังปล่อยคลิปภาษาไทยแล้วก็ภาษาลาวเนี่ย
ฝ่ายออนไลน์เขาก็เก่งเหมือนกันเนอะสวยทำสวย
เชิญชวนทุกคนเนี่ยร่วมชมการถ่ายทอดสดในครั้งนี้

คุณโตโน่พร้อมกับคณะทีมงานเนี่ย
เพราะเป็นการรักษาการแทนผู้ว่านะฮะ
โดยคุณชาญชัยก็มอบเหรียญองค์พญาศรีสัตนคราช

ซึ่งเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์อยู่ริมฝั่งไทย
ถ้าสมมุติคุณไปไหว้พญานาคฝั่งฝั่ง
เขาบอกว่าเป็นจุดเชื่อมกันระหว่างแบบว่าประเทศไทยเรามีมีมาหลังเขา
พญาศรีสัตนคราชคุณไปเจดีหลวงหรืออะไรอย่างนี้
ก็จะเห็นว่าเป็นเป็นเป็นที่ขึ้นลงของพญา
นาคเหมือนกับบ้านพี่เมืองน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะฮะ

ครับ นะแล้วก็ซึ่งโตโน่มีความศรัทธาเป็นอย่างมากอยู่แล้ว
แล้วก็เชื่อว่าจะแคล้วคลาดปลอดภัยจากขนาดว่ายน้ำนะฮะ
โดยคุณชาญชัยเนี่ยโอนเงินส่วนตัวนะ
รองผู้ว่าก็โอนเงินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพื่อสนับสนุนเข้ากองทุนซึ่งโตโน่เนี่ยยอมรับว่ามีความศรัทธา

รวมถึงองค์พระธาตุพนมเป็นอย่างมาก
การท่องเที่ยวก็ได้มีคนพูดถึงนครพนมเยอะขึ้นเนาะ

ครับนะก็คืออะไรเขาบอกวันนี้นะฮะ
แล้วจะรู้ว่าเขื่อนมันส่งผลกระทบต่อแม่น้ำโขงยังไง
คือปัญหาของแม่น้ำโขงตอนนี้มันมีแต่เขื่อน
นี่มีคุณผู้ชมอัปเดตบอกว่าตอนนี้ยอดสิบสี่ล้านกว่าแล้ว

นะฮะคนแบบช่วยกันเยอะเลย

แค่ไปวิ่งวิ่งสรรเขื่อนก็จะรู้ว่าเขื่อนทั้งหมด
ตอนนี้ทั้งจีนทั้งลาวทั้งอะไรอย่างนี้

แม้กระทั่งวันนี้แม่น้ำโขงที่เราว่าน้ำเต็มเต็มอะ
แต่บางช่วงบางตอนไม่เหลือน้ำเลยนะ

ไม่ใช่ท้ายวันนี้ตอนขนาดน้ำท่วมอยู่

แล้วก็โตโน่บอกเขามีเหรียญกรมหลวงชุมพร
ห้อยติดตัวมากว่าสิบปีแล้ว

ก็ไม่ควรเป็นภาระมาแล้ว อืม

เพราะการทำความดีเนี่ยมีหลายวิธีนะพาคิน

ก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น
คนทำดีแต่ไปตำหนิเขาทำไม

ควรดูวิธีอื่นในการทำดี
เพราะวันนี้ภาคินนายคือภาระ

เพราะฉะนั้นแล้วมันก็จะมีคนคิดต่างด้วยสองมุมตลอด
สำหรับเรื่องแบบนี้นะฮะนะครับแต่พรุ่งนี้น้องโตโน่ก็เจ็ดโมง
ใครที่ชอบเป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกัน แต่อย่างน้อยโอเคจากพี่น้อง
ถึงไหม แองจี้ถ้าไหว้ตามน้ำพวกเราก็ไหว้ได้
ถ้าเราไม่กลัวตาย อืม ก็ใช่ไงไม่ว่า

ไอ้พิมคุยแซ่บโชว์เนี่ยคือเป็นคนนครพนมนะ

ที่แบบว่าคนเขาจะชอบว่ายน้ำในแม่น้ำโขงแต่เขาต้องไหว้เป็นกลุ่มก้อน

เหมือนกันอืมเขาบอกในแม่น้ำโขงแต่คุณจะต้องรู้ว่าระยะไหนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ นะฮะกล้ามเนื้อการหายใจขึ้นลงเป็นยังไงแล้วก็
ที่บอกว่าให้ไหว้เนี่ยสมมุติว่าไหว้จากจุดนี้แล้วเนี่ย

มันก็จะไหลไปอยู่เนี้ยมันไม่ได้ไปตรงนะฮะ
มันจะไหลไปสี่สิบห้าองศาแล้วจะไปขึ้นอีกฝั่ง

เพราะตอนที่ฉันไปนั่งเรือในแม่น้ำโขงไปไหว้
ไม่บอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปกิน โอ้มี
แล้วไปพี่เจอน้ำวนตรงนั้นเหรอ?
ก็เกาะไงเวลาพี่จะไป พี่จะไป พี่จะหนีไปไหว้เกาะเกาะหนึ่งซึ่งมันอยู่กลางแม่น้ำโขงแล้วแบบว่า เออพี่ก็จะไปไหว้อะ มันจะ มีน้ำวนอยู่ตรงกลางอืมค่ะ อืม ครั
แล้วแบบคนเลยบอกพี่มดนั่งดีนะอย่าถ่ายรูปฉันก็ชอบถ่ายรูปไง
อีพอยต์มันก็ชอบถ่ายรูปไงปั๊บบอกอย่าถ่ายนะพี่มดทำไมอะ
ถ้าพี่มดตกไปตรงนี้สามวันผมค่อยกลับมารับนะเพราะคนเพิ่งตกไปสาม
วันมันลอยขึ้นมาจริง เขา รู้ พี่เอาไปด้วยใช่ไหม อ่าฮะแล้วคนเรือเวลาที่แบบ ไป ไปที่นั่นนะเขารู้ลงให้ไม่เกินไม่เกินแบบสองสามคนห้ามเกินต่อลำด้วย แต่โอเคตรงนี้มันเป็นน้ำวนจริงๆซึ่งโอเคแหละถ้าสมมติปรากฏการณ์ธรรมชาติคือข้างล่างมันเหมือนถ้ำอะน้องข้างใต้แม่น้ำโขงก็คือถ้ำเนี่ยแหละ
เพราะว่าแม่น้ำโขงจริงเนี่ยมันมาจากเทือกเขาหิมาลัยนะ

การละลายตัวของแม่น้ำจากน้ำแข็งของเทือกเขาฮิมาลัย
แล้วก็ผ่านมาจีนผ่านอินโดผ่านมาหลายประเทศนะ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกจุดนะแม่น้ำโขงไม่ใช่น้ำวน
เขาถึงบอกเราต้องรู้ไง อันนี้เขาคงรู้แล้ว น่าจะคงมีการรีเสิร์ชแล้ว หรือแม้กระทั่งที่
ลูกแม่บอกว่าเขาก็เชื่อกันว่าที่นครพนมอะ
มีรอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทเนี่ยก็คือครับ ค่ะ
เป็นที่ที่แบบว่าตรงใกล้สะพานมิตรภาพไทยลาวอย่างนี้

วันนั้นคุณยุ้ยญาติเยอะก็ถามโตโน่รู้ไหมว่าเขามีสะพานมิตรภาพไทยลาว
น้องยุ้ยบอกให้โตโน่วิ่งไปนะฮะ อืมเนี่ยตรงเนี้ย

เขาก็จะมีเชือกให้แต่สะพานมันไม่กี่กิโลไงสองกิโลกว่า อันนี้น้องว่ายทั้งหมดสิบห้ากิโล สิบ ไปสิบอะตอนกลับห้ามั้ยเหมือนใช่ไหม สะพานนี้ป่ะมดที่
ดูซิมีอะมีคลิปเสียงพี่โน่อยู่ใช่ไหมคะ
สบายดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลาวผมโตโน่ภาคินเด้อครับ
วันที่ยี่สิบสองนี้ผมจะลอยน้ำข้ามไปหาเด้อครับผม
เพื่อซอยโรงหมอนครพนม และแขวงคำม่วนนะครับ
สามารถติดตามถ่ายทอดสดได้ตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้าเลยครับ
แล้วก็สวัสดีนะครับ คนไทยทุกคนครับ ผมโตโน่นะ
วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ เราจะเริ่มว่ายน้ำนะครับ
ในเวลาเจ็ดโมงเช้า ที่ลานพญาศรีสัตนคราชนะครับ
ไปขึ้นที่พระธาตุศรีโคตบองจนไปที่ หาดบ้านนาเมืองนะครับ
แล้วก็ไหว้กลับมานะครับคงใช้เวลาทั้งวัน
เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลาเจ็ดโมงเช้า
สำหรับคนไทยทุกคนนะครับสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจเก็บรัก
ฝากด้วยนะครับ ทั้งคนไทยคนลาวทุกคนเลย
โหจวดเด้อน้องบักนอนะนะครับมันหมา

อย่างน้อยก็ยังดีที่แบบว่าเอาจริงนะว่า
ก็อย่างน้อยวันนี้นครพนมมีคนพูดถึงเยอะ
แล้วก็มันก็ใกล้ที่ท่องเที่ยวแล้ว
แล้วเดี๋ยวนครพนมก็จะเป็นจังหวัดที่หนาว
พี่น้องชาวนครพนมก็เตรียมต้อนรับ
โตโน่ก็เท่ากับมาโปรโมทการท่องเที่ยวให้ด้วย
แล้วก็ทำให้รู้ว่าวันนี้ไปเที่ยวที่ลาว
ข้ามไปแฝงคำมั่วเนี่ยตอนนี้เงินลาวถูก
ตอนนี้เงินลาวถูกคุณไปกินเฝอกินอะไรอร่อย

เออโอ้ยสี่สิบ

อืม แม่ญี่ปุ่นก็ถูกตอนนี้ถูกกันหมดอะโดย
ฝั่งเอเชียกระทบหนักแต่เขารอจับตาดูอยู่
ยุโรปก็กระทบหนักเหมือนกันตอนนี้
แต่ของนั้นแข็งค่าขึ้นเงินปอนหลังจากที่นายกรัฐมนตรีลาออก

อีกเรื่องหนึ่งวันนี้มีคนพูดเยอะมาก

ที่ดาบตำรวจขโมยปืนไป ให้บ้าน

คือปืนทั้งหมดที่หายไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอก

ไปยังไงหายไปได้ยังไงเนี่ยล่ะ
ตอนนี้เนี่ยได้ปืนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามสิบ กระบอกครับ อืม
จาก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กระบอกอย่างที่น้องรถเมย์บอกนะครับ

กรณีที่ตรวจพบปืนหลวงกว่าหนึ่งร้อยกระบอกเนี่ย
หายไปจากคลังอาวุธสพประเก็ต

งานป้องกันและปราบปรามสภ.ปากเกร็ดนะฮะ

ก็คือตัวเองเป็นคนถือกุญแจคลังแล้วก็เบิกจ่ายอาวุธครับ

ก่อนถูกตามจับกลุ่มได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ

ขณะเตรียมหลบหนีข้ามไปฝั่งสปปลาวครับ

พบว่าหายไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกนะครับ
เช็คเบื้องต้นเนี่ยหายไปหนึ่งร้อยหกสิบกระบอก
ในจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กระบอก
ล็อกนะครับแล้วก็ปืน automatic นะครับผม Sig Sauer รวมทั้งหมดเนี่ย
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กระบอกแล้วก็ปืนยาว เอ็ม สิบหก นะครับ
แล้วก็ปืน เอ็ม โฟร์ รวม ยี่สิบห้า กระบอกนะครับส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่า
ทำไมโรงพักมีปืนเก็บไว้เป็นจำนวนมากถือว่าปืนเนี่ย
ตามจำนวนกำลังพลปฏิบัติหน้าที่นะครับปืนส่วนใหญ่เป็นปืนลูกโม่
รุ่นเก่าครับโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
มีผู้รับซื้อและจำนำปืนเนี่ยไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดกระบอก
มีปืนลูกโม่ ยี่สิบห้า กระบอก แล้วก็ปืน เอ็ม โฟร์ สอง กระบอกครับ
ใส่กระเป๋าเดินทางสีน้ำตาลมาทิ้งคืนไว้บริเวณสโมสรตำรวจ
เนื่องจากกลัวความผิดครับซึ่งจะต้องมีการตรวจพิสูจน์นะครับ
หาผู้ครอบครองต่อไปจากการขยายผลนะครับผมนะฮะ
อ่าเข้าตรวจค้นเมื่อคืนนี้นะครับมีผู้รับจำนำเนี่ย
ซื้อปืนสามรายสมัครใจยินยอมให้เข้าตรวจค้นบ้านนะครับ
ได้ปืนมาเพิ่มอีกสามกระบอกครับคุณผู้ชมรวมได้ปืนกลับมาแล้วทั้งหมดสามสิบกระบอกครับ
ซึ่งปืนส่วนใหญ่เนี่ยผู้ต้องหาเอาไปจำนำในบ่อนนะฮะ
กับนักพนันด้วยกันแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่นครับ
สำหรับผู้รับจำนำปืน เอาไปได้ยังไงอะ
ก็เป็นไปได้หมดเพราะว่า ถูก เขาค่อยเอาออกไป
ละสองสามอันอะไรอย่างเงี้ เขาบอกว่าทำมาสามปีแล้วนะมด
ห้าปีตอนนี้เป็นสามสิบสี่กระบอกแล้วค่ะ
มีการตรวจเพิ่มอีกเจ็ดกระบอกด้วยกันถูกต้อง
คือจริงเนี่ยทางตำรวจเองเขามีการแบบออกมาชี้แจงอะค่ะ
บอกว่าใครที่แบบว่ารับซื้อไปหรือว่าจำนำไปเนี่ย
ก็คือให้เอามาคืนถูกให้เอามาให้เอามา
ให้เอามาที่สโมสรตำรวจครับหลายคนก็อ้าวเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงฉันจะเอาปืนไปทิ้งกลัวผิดกลัวนู่นกลัวนี่
ซึ่งยังไงก็ผิดอยู่แล้วแหละแต่ว่าโอเค ทางตำรวจบอกว่า
โทษมันอาจจะแบบเบาลงเพราะคุณเอามายื่นเอามาคืนอย่างนี้ค่ะ
ครับ ก็ใส่กระเป๋าบ้างเอาเอามาโยนไว้ ถูก
ทีนี้เขาก็มีการตรวจรายลักษณอักษรทั้งหมดตอนนี้เนี่ย
กว่ากระบอกนี้เอาไปขนไปทีเดียวเหรอคะ ค่อย ค่อยไป
เอาไปทีละสองกระบอก ค่ะจริงๆ เขาทำ มาห้าปีแล้วนะ อ่าฮะ คือเอา ไปหลายวันน่ะ
เป็นคนดูแลก็เลยไม่มีการเช็คอะไรอย่างนี้เหรอคะ ถูกเขาเป็นคนถือกุญแจไว้ไง ปี
เขาไม่เช็คเหรอพี่ว่าปืนอยู่ครบไหมมาทำความสะอาดตรวจสมรรถภาพหรืออะไร
มันเป็นข้อที่คนตั้งคำถามเยอะมากว่าเราไม่มีการตรวจสอบเหรอคุณไม่ได้เช็คเหรอ
ใช่ คงไม่ได้มีการเช็คมาแบบห้าปีหรือหกปีอ่านี่แหละค่ะ
แล้ว คือแบบ ส่วนใหญ่คนที่รับซื้อไปเนี่ยนะคะก็เป็นคนคุ้นเคยในวงพนันเพราะ เขามีการแบบว่าสูงราคา สี่ห้าปีแล้วถูกต้อง
ไปสืบสวนสอบสวนกับทางดาบตำรวจชาวลิตคนนี้คือง่ายติดการพนัน
ใช่ฮะแล้วก็เอาปืนออกมาแล้วไปขายเวลาไปขายทีนึงกระบอกนึงเนี่ยนะคะ
สองหมื่น ใช่ ก็คือได้เงินจากการพนันออนไลน์ อืมอีกเรื่องพนัน
แล้วเข้าไปบ่อนด้วยมดแล้วก็ไปติดการพนัน ไม่ตกใจเหรอตำรวจไปบ่อน
คนเล่นเขาไม่สะดุ้งเหรอตำรวจไปบ่อน เพราะว่าเขารู้ว่าอันนี้เป็นปืนหลวง
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมั่นใจว่าถ้าเป็นปืนหลวงยังไงต้องมาไถ่คืนแน่นอน
เขาก็เลยยอมให้รับจำนำอันนี้คือส่วนใหญ่ที่มีพฤติกรรมแบบนี้
เขาก็เลยไม่กลัวในการรับจำนำนะฮะนะครับ นี่แหละเขาก็ไปตามเช็คเก้าจุด เป้าหมาย
จริงนี่คือกำลังจะแบบว่าออกทางนครพนมไปแล้วนะคะ
ตำรวจไปรวบมาได้ก่อนนะแต่ก่อนหน้านั้นต้องนานคือไม่ได้มีข่าวข่าวเกือบและอีกนิดนึง

มีคนถามมาว่าแล้วเงินที่ตำรวจเอาไปจำนำปืนจะคืนให้เขาไหม

คืน ถูกไหมครับพี่เช้า
แล้วพอเขาเอาปืนมาคืนเราเงินจะได้คืนไหม
แล้วตำรวจจะเอาเงินที่ไหนไปขึ้นตำรวจไปเล่นบ่อนหมดแล้วไง
ก็เขายังบอกว่าคนที่มีปืนเถื่อนอยู่ให้เอาไปคืน ให้ไป อ่า
ของ เอาไปคืนหลวง ฉันก็ถึงถามว่าใครจะไปคืน ของหลวง ของหลวงคนเก็บไว้ก็มีความผิดอีกไง

จะซื้อในงบสวัสดิการแห่งรัฐ ถูกต้องเขาจะมีของเขาปืนก็จะราคาถูกเขาก็เลยซื้อปืนเนี่ยประจำกายของเขาเนี่ยเพราะเป็น อ๋อเขาจะมีของเขา
ปืนรุ่นใหม่ไว้เองส่วนปืนรุ่นเก่าส่วนใหญ่ก็อยู่ในคลังที่โรงพักเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตำรวจเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใช้แล้วเขาก็
มีโอกาสที่จะเอารุ่นเก่าเนี่ยออกไปเอาไปจำนำเอาไปจำนำไปเรื่อยๆ ถ้าสมมติมีการเช็คยอดในแต่ละปี พอมีทางสตชเนี่ยได้แบบฟันธงมาว่า ให้แต่ละโรงพักเนี่ย อืม อืม
ช็คปืนหน่อยเพราะว่ามีเรื่องอาวุธที่เราต้องปราบปรามกับยาเสพติดก็เลยเรื่องก็เลยแดงขึ้นมาฮะนี่ครับ อืม อืม ห้าสิบเก้า ร้อยกว่าบอกเลยนะ เราทีเราก็ถาม ว่า ก็ ห้าปีอะขนได้ยังไงห้า ปี ตอนนี้ ได้คืน มาสามสิบสี่ เหมือนเราก็ถามแล้วปืนมา จากไหนปืนมาจากไหนเนาะ อืม นี่คลังเลยค่ะ คลัง แสงนี่ไงปืนมาจากหลวงเนี่ยแหละค่ะแต่ทาง ตำรวจออกมา บอกนะคะว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกเนี่ยคาดการณ์ว่าน่าจะได้คืนทั้งหมด
ท่านจะเอาคืนให้ ใครก็ พอเมื่อกี้พี่เชากับพี่เมย์พูดก็มีใครเกียร์กล้าเก็บไว้ ทั้งหมดเลยเหรอ
เรากลัว แต่วันแรกถ้าเขารู้อย่างนี้ว่ามันปืนหลวงไง ใช่ของหลวงไง

ไม่น่ารับจำนำอะแต่เขาคิดว่าน่าจะมาถ่ายอะไร

เพราะว่าเขาคิดว่ายังไงแล้วเนี้ยอันนี้เป็นของหลวงยังไงต้อง
ถ้าสมมุติว่าวันนี้เขาเสียพรุ่งนี้เขาได้ พี่เมย์เขาเขาไม่เสี่ยง
สมมุติว่าเขารับรู้ไหมว่ามันเป็นปืนผิดกฎหมายปืนถูกกฎหมายแหละปืนหลวง
แต่ว่าการทำแบบนี้มันผิดกฎหมายเอาไว้มันก็เสี่ยงกับเขา อ่าถูก
มันก็เป็นอ่ามันก็เป็นแบบธุรกิจ เพราะโดนจับมันก็ต้องเอาคืนเขาดี
โดยไม่ต้องไม่ได้เงินคืนด้วย เสี่ยงเนาะ ใช่ นะฮะ
ขอให้ตามได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากระบอกแล้วกัน
เดตคุณผู้ชมหน่อยพรุ่งนี้กลุ่มเบนซินขึ้นห้าสิบสตางค์
ว้ายเติมดีกว่าวันนี้ดีเซลยังเท่าเดิมอยู่ค่ะโอเค
ขึ้นห้าสิบสตังค์ เงินไทยเราอ่อน ห้าสิบสตังค์บางคน
สี่สิบยังในวันนี้สามสิบเก้าเท่าไหร่ละ สามสิบเก้ากว่าแล้วเนาะ
ขึ้นห้าสิบสตางค์พรุ่งนี้ห้าสิบลิตรก็สองร้อยห้าสิบแล้ว
ประหยัดเนอะโอเค ช่วงหน้าครับ เบรกสักครู่เดี๋ยวกลับมากันต่อฮะ
โลชั่นมิสทีนสูตรผสมสารสกัดจากชาหมัก
เด็กเราผูกพันกับกอลีล่าเคยดูไหม
ย่าฉันเคยพาไปดูอะ

ชั้นหก จำได้เลยตัวเองประมาณสักเจ็ดแปดขวบ

เพราะมีหลายคนก็คิดว่าเอ๊ะคนใส่ชุดเกยล่านั่งหันหลังอยู่หรือเปล่า

สมมุติถ้าสมมุติเรากำลังจะพูดถึงยุคเก้าช็อกโกแลตซันเดย์ใช่ไหม

เก้าศูนย์ไอ้ที่เธออย่ามาพูดอะไรอย่างนั้นนะ เก้าศูนย์
ถ้าเป็นยุคเก้าสิบคุณพวกเราจะโตมาจาก

เราก็จะต้องไปกินช็อกโกแลตซันเดย์กับดังกินโดนัทเนาะ

Sunday นะ อ่า อ่าฮะ

ไม่รู้ว่ามันยังไม่ตาย

ดินอะ อ่าใช่ อ่าฮะ

มนตรีวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย มีโครงการจะพาบัวน้อย
หรือลิงกอริราชที่อยู่ในกรงสวนสัตว์ในห้างสรรพสินค้าพาต้าเนี่ย
กลับไปสัมผัสดินแดนที่เป็นเหมือนแผ่นดินเกิดโอ้โห
ไม่ต้องแล้วเหรอมั้งฉันว่ารัฐมนตรีขายมันมันชินกับอย่างนี้
ใช้ชีวิตลำบากแล้วอะ ใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้มาตลอดนะ
โดยจะไปเจรจาเจ้าของแต่ปรากฏว่าเจ้าของบอกเอาละ
ถ้าจะเอาไปก็เอาไปได้นี่เออลิงเผือกลิงเผือกเธอ เออ
ลิงลิงเผือกเราก็ไปดู นกมานกแก้วนกมาคอนะ
ไก่ฟ้านะ อืม นะฮะเขาปิดไปช่วงหนึ่งนะมด มันก็เหมือนเดิมเนาะ
เขาขาดทุนไปเยอะมาก เขาจะเอาสามสิบล้าน เจ้าของพาต้าเขาจะเอาสามสิบล้าน
แล้วก็ให้แบบสัตว์ทั้งหมดเลยเหรอเออเขามีคำถามว่าทำไมต้องเอาไอ้บัวน้อยกลับบ้านด้วยอะ
คำถามคืออันนี้อันนี้เราก็สงสัยเหมือนกัน
เพราะนางก็อยู่บนตึกเนี้ยมาตั้งแต่เด็กน้อย ไม่คิดยังคิดว่า ใช่
แล้วสัญชาตญาณของสัตว์เวลาที่เขาอยู่ อ่า อยู่บนตึกนาน ๆ แล้วก็มีคนเลี้ยงนาน ๆ เนี่ย
กลับเข้าป่าไปเขาหาเองไม่ได้นะมด นะฮะ จริง เขาบอกจะพาไปทำไม
จริงแล้วเออก็มีการร้องเรียนถึงกอริล่าตัวนี้บ่อยครั้งเหมือนกัน
เรื่องสภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่โดดเดี่ยวภายในกรงกว่าสามสิบปีครับ

อยากจะกลับก็ได้แม่ไม่รู้เหรอ?

หมีแพนด้าเห็นไหมที่มันเกิดเกิดที่สวนสัตว์เชียงใหม่
เห็นคนแล้วเป็นมิตรแล้วอะ เป็นน่ะ
ฉันเคยไปไงที่แบบว่าตอนนั้นอะไรใครหลอกฉันไปถ่ายรายการไงเธอ

แต่เขาคงอยากจะให้บัวน้อยเนี่ยได้ไปเจอ
เพื่อนหรือเจอชาติภัณฑ์เดียวกับเขาหรือเปล่า
แต่อยู่ข้างนอกเขาก็รู้สึกว่า ก็เหมือนกับมีคนมาดู
ก็มีคนมาหาเขาทั้งวัน ถ้าไปเจอแบบคนเผาพันธุ์เดียวกัน
หรืออะไรอย่างนี้อาจจะแบบแฮปปี้หรือเปล่าในแบบ ฉันว่านางไม่รู้จักนะเธอ
ถูกต้อง พฤติกรรมของเขา ฉันว่านางไม่รู้จัก
แล้วประเทศไทยคำถามคือมีกอลิล่าอีกไหมไม่มี
มีที่ ถ้าเขาดินเก่า แต่ว่า พฤติกรรมสิ่งแวดล้อมอะไรต้องค่อยๆปรับด้วยมันไม่เหมือนกันใช้เวลาเป็นปีนะมด ก็จับแปลงไปเล่นกันสิ ไปเล่นกันสิดูคุณแม่ ใช่ไหม ซึ่งเขาบอกว่าบัวน้อยอะเอาจริงๆก็คือนางชื่อบัวน้อยเนาะเขาบอกว่านางอยู่โดดเดี่ยวมากว่าสามสิบปี
อยากบัวน้อยอยากจะให้บัวน้อยมีชีวิตที่ดีกว่านี้แต่คงไม่ถึงกับเอาไปปล่อยป่า
เพราะหากทำเช่นนั้นบัวน้อยคงอยู่ไม่ได้แต่ช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตบัวน้อยเนี่ย
อยากให้บัวน้อยได้เห็นสัมผัสสายพันธุ์ชาติญาติพี่น้องของเขา
อันนี้คือความต้องการของกระทรวงอะเนาะแล้วก็เพื่อนฝูง
สำหรับบัวน้อยเนี่ยเป็นกอริราชที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย
ซึ่งได้รับการกล่าวถึงผ่านสื่อต่างเป็นจำนวนมาก
มีความโดดเด่นในฐานะเป็นกอริราคู่แรกที่จัดแสดงในประเทศไทย
แต่ภายหลังตัวผู้ตายอ๋อนางเป็นตัวเมีย
อยู่โดดเดียวเป็นกอริล่าเพศเมียได้รับการส่งมาจากประเทศเยอรมนี
เมื่ออายุได้สามปีในราคาประมาณสามล้านกว่าบาท โอ้โห
โดยนำมาจัดแสดงที่สวนสัตว์พาต้าตั้งแต่ปี สองห้าสาม
เห็นป่ะล่ะเราเด็กอะ ในกรงขนาดยี่สิบคูณสิบเมตร
มีงบประมาณในการดูแลเดือนละหนึ่งหมื่นบาท
ทั้งนี้บัวน้อยเป็นกอริล่าตัวสุดท้ายในประเทศไทย
เห็นไหมล่ะมันไม่มีเพื่อนใช่ไหมเธอ อ่า
หลังจาก ได้เข้าร่วมอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ โอ้โห
ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์คือหรือไซเตรส

เอาอีรัศมีแขไปเล่นกับนางดีกว่า
เอารัศมีแขไปแต่งตัวเล่นกับจะตีดูสิจะเป็นยังไง
คือไม่ต้องแต่งตัวเลยเดินไปเปล่าเลย

แต่เจ้าของเขาก็ต้องซื้อมาหรือเปล่าก็ต้องไงก็ราคา

นะฮะแล้วพฤติกรรมต่างนี่ก็ต้องดูแลกันเยอะเลยอะนะฮะ
ถ้าสำหรับว่าจะเอาไปออกนอกสถานที่เนาะนะครับเพราะ ฉะนั้นก็ต้องปรึกษาคน อืม
มีความรู้ทางด้านทางด้านนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่า
น้องของเราจะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าต้องอยู่ที่เดิมกัน ครับ ค่ะ มีคนตอนแรกนึกว่านางตายแล้ว เออใช่
ฉันก็ยังคิดว่าถ้าสมมติเธอไม่เอามาให้ฉันอ่านฉันก็นึกว่านางตายแล้วนะ อืม
แต่ตัวผู้ตายเธอ ผู้นางตายไปแล้ว ผู้เขาเสียไป ใช่ เขารู้จักแต่กระจกผนังค่ะ
เอาไปอยู่ที่อื่นไม่ไหวหรอก ก็นางรู้จักแต่กระจกผนังแล้วแบบว่า
เป็นสวนสัตว์ที่นั่งรถเมย์ไปได้นะคะเขาบอกเป็นสวนสัตว์ที่นั่งรถเมย์ไปดูได้
เอ๊ะปิดปิดไปยังอะตอนนี้ปิด ปิดแล้วใช่ไหมน้องเมย์เนาะ พาต้าปิดแล้ว
แต่สวนสัตว์นางทำยังไงอะเธอ นางเพิ่ง ประกาศปิดไป เองเนาะ เขาก็ยังดูแลต่ออยู่ ละมั้งหมายถึงเฉพาะ
เมื่อก่อนเนี้ยอืมแล้วไม่ต้องหรอกย่าฉันเดินจูงไปดู

ย่าสมัยก่อนย่าพาไปกินอะไร

ตากล้องยังหัวเราะเลยใช่ไหม

คุณผู้ชมบอกพาต้ายังเปิดอยู่ค่ะ

อ๋อเหรอ โอเค

อีกครั้งหนึ่งก็ดีนะครับ

คุณผู้ชมบอกว่าพาต้ายังเปิดอยู่ค่ะ

สวนสัตว์ยังเปิดอยู่ครับพอมีคนไปบ้างครับ

ไปดูเรื่องนี้ค่ะนักวิ่งหนุ่มคนหนึ่งเขามีการโพสต์บทเรียน
คือเขาหมดสติตอนซ้อมวิ่ง
ผ่านไปสามวันปรากฏวูบอีกครั้งหนึ่งแล้วเสียชีวิตเลย
คือถือเป็นข่าวเศร้าของวงการวิ่งอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากโลกออนไลน์มีการแชร์โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
ที่เล่าประสบการณ์การวิ่งที่สวนลุมพินี
ในสภาพร่างกายที่แบบว่าก่อนวิ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะอ่อนล้า
แล้วต่อมาอีกสามวันเนี่ยหนุ่มนักวิ่งรายนี้

สำหรับโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม
ระบุบอกว่าหมดสติครั้งแรกในชีวิตณสวนลุม
ไปวิ่งสวนลุมตามปกติเนี่ยแหละค่ะมาถึงรอบสุดท้าย
ก็เลยใส่สุดเท่าที่สามารถจะเร่งได้
พอวิ่งเสร็จจากนั้นก็มานั่งริมฟุตบาท
และทันใดนั้นก็เหมือนกับภาพตัดไปเลย
รู้สึกตัวอีกทีก็คือนอนอยู่ที่พื้น
แล้วก็มีพี่ประมาณสี่คนล้อมรอบช่วยประถมพยาบาลอยู่
ก็ต้องขอบคุณพี่ที่สวนลุมมากครับ
คิดว่าน่าจะมาจากช่วงนี้พักผ่อนน้อย
แล้วก็มีความเครียดจากสารพัดสิ่ง
บวกกับเสาร์อาทิตย์ไปใช้แรงงาน
ขนของแบกหามเตรียมงานวิ่ง

ก่อนมาวิ่งเนี่ยก็คือรู้ตัวนะว่าร่างกายมันเพลีย

แต่ก่อนก็ทำแบบนี้ไม่เห็นเป็นอะไรเลย

ครั้งนี้ถือว่าเป็นบทเรียนที่ดีอีกหนึ่งบทเรียน
ขณะเดียวกันนะคะอายุระแพทย์โรคหัวใจ

ก็มีการออกมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรควูบ
คือหลังจากมีนักวิ่งหนุ่มเสียชีวิตขณะที่วิ่งอะนะคะ
ระบุว่าโรควูบเนี่ยมันอันตรายถึงชีวิตเลย
ฝากถึงนักกีฬาแล้วก็บุคคลทั่วไปที่ออกกำลังกาย
อาการวูบขณะออกกำลังกายให้ถือว่าเป็นความผิดปกติ
มันอาจจะทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ

ส่วนใหญ่จะมาจากการออกกำลังกายที่มันหนักเกินไป
แต่ส่วนน้อยมากนะมาจากโรคซ้อน
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่วูบหรือรู้สึกว่าจะวูบอะค่ะ
วูบหมดสติหมายถึงว่าแบบ การวูบคือการหมดสติ
คือภาพมันตัดจอมันดับไปเลยไม่รู้ตัวนะครับ
อาการหน้ามืดเวลาเปลี่ยนท่าไม่นับเป็นวูบ

แต่ถ้าอยู่ดีนั่งภาพตัดวุบแล้วหายไปเลยอันนี้เรียกว่าเป็นวูบ
คือต้องไปพบแพทย์ยิ่งเร็วยิ่งดี
ตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีโรคอันตรายซ่อนอยู่
ก่อนออกกำลังกายครั้งต่อไปเนี่ยนะคะ
ก็สามารถที่จะแยกเองได้แล้วว่า
เนี่ยมันวูบจากการ ออกกำลังกายหนัก

บางทีมันวูบหน้ามืดรู้สึกเจ็บหน้าอก
แล้วอยู่ดีๆแบบไม่ได้นั่งพักอยู่ดีมันก็วุบไปเลยก็มีเหมือนกัน เหมือนเรานั่งอยู่แล้วลุกเร็วๆอย่างเงี้ยก็มีอาการวูบ
เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปหมั่นตรวจสุขภาพร่างกายเพราะว่า ถูกต้องอายุเยอะขึ้นเนี่ยบางทีเรื่องของระบบอ่า จำเป็นจริงๆ
การสูบฉีดเลือดเราอาจจะมีไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดโดยที่เรา
ไม่รู้ตัว แล้วก็ทำให้หัวใจของเราเนี่ยมันทำงาน
ผิดปกติแล้วก็รวมถึงคุณหมอบอกว่าอาจจะเป็นโรค
เกี่ยวกับสมองด้วยอันนี้ก็มีอีกหนึ่งสาเหตุที่จะทำให้เกิดเป็นโรควูบได้
ส่วนบางคนเนี่ยก็จะเป็นแบบค่อยเป็นภาพเป็นขาวดำก่อน
แล้วก็มาจอแบบเหมือนโทรทัศน์ที่มันยิบยิบยิบยิบยิบยิบยิบ
แล้วก็ค่อยวูบลงไปมีสองอาการด้วยกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องหมั่นตรวจสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลด
เอาละแหมอะไรนะที่เขาบอกว่างานไม่ใหญ่แน่นะวี
เนี่ย ฉันเห็นเต็มออนไลน์ไปหมดเลย ติ๊กต็อกเต็มไปหมดเลย ทุกคนเล่นหมด
งานไม่ใหญ่แน่นะวิ งานไม่ใหญ่แม่นะวิ
ซึ่งเป็นกระแสฮือฮาการแชร์กันในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะแม้เหตุการณ์เนี้ย
มันจะผ่านมาแล้วแปดปี
ปีเท่ากับที่เราทำช่องกันเนี่ยที่เรามีดิจิทัลกันเนี่ย

กรณีงานฉลองครบรอบสองปีนะฮะงานพัชราภากรุ๊ป
โดยบรรยากาศงานเนี่ยมีดาราดังไปร่วมงานอย่างคุณไอ้อ้ำพัชราภา
เนยโชติกาไออภิษดาเมพิชชนาธิ์กระแตสุภักษร
ครับแต่ก็วิจารณ์กันนี่คือแบบว่า
ภาพซุปตาแต่ละคนดูสิ ดูสิแต่งเต็มแต่งตัวกันแบบ
เขาบอกงานนี้มันมีเป็นตำนานไม่แบบทุกคนแต่งตัวไป
คือแต่งตัวเป็นเหมือนเออคืองานไม่ใหญ่แน่นะวิ
แต่พอ บรรยากาศโดยรอบเนี่ย เนี่ย ดูดิดูสร้อยน้องอ้ำสิโ ห
สร้อยเพชรสร้อยมุก อะไรเต็ม ฉันว่ารูปนี้ไม่ต่ำกว่าห้าปีป่ะ

เพราะดูการแต่งหน้ารองพื้นอะ
สมัยก่อนมันยังไม่มีรอง แล้วก็คือเนี่ยรอบข้างไม่ดูโต๊ะแม่มันมัน
คืองานไม่ใหญ่แน่นะวิไงเหมือนเหมือนหลอกเพื่อนไปแตะไปแต่งแต่คือใหญ่ อ้ำ
แต่ฉันรู้เลยรูปนี้อ้ำหล่อนนานแล้วฉันว่ารูปนี้สิบปี สิบไหม สิบ
เพราะดูแต่งหน้าทำผมเสื้อผ้า ดูดิน้องไอซ์เราดิ
ที่เป็นแบบคล้ายเหมือนสมัยนี้เหมือนเป็นตัวแทน
เหมือนแบบ มีใครบ้างอะกระแต ไอซ์ใช่ไหม แล้วก็ คุณพัชราภาแล้วก็คุณเมพิชคุณเมพีช คุณเนย
ทรงเหมือนงานเลี้ยงวันเกิดช่องอะเนอะ

เหมือนเขาเป็นเอฟซีพี่อ้ำด้วยมั้ง

ตอนนั้นยังแบบว่ายังไม่ยังแบบว่าเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
หลังจากนั้น พอเราก็เอาลงในโซเชียลใช่ไหมของโพลิพัทดาราแต่คนเข้ามาตอบไม่ดูสิ

นะฮะน้องกระแตคนกันเองทั้งนั้น
ดาด้าเข้ามาด้วยเนย โชติ กา นี่คุณ เนย พรมแดงอยู่นะวี
ครับผมแม่จูลาวินี่นะ
พี่ไอซ์ที่อยู่ในนั้นบอกว่ารายงานง่ายในตำบล

คุณแท็กพระรันยูฮ่าฮ่า
เมื่อกี้น้องแท็กก็ดูน้องแท็กก็ทักมาดูอยู่ คือเราพูดถึงงานนี้จะเป็น ทั้งดาราทั้งนักข่าวจะรู้จักงานนี้หมด
ทุกคนเข้าไปแล้วอึ้งเหมือนรวมดาว

งานพรมแดงที่ทุ่ง บ้าน

พี่เอเป็นคนรับงานนี้มาก่อน อ๋อ

พี่เอน่าจะรับงานให้น้องนี้แล้วทุกคนก็อึ้ง
นี่ไงนะครับผมที่ทุ่งส่งนครศรี
ทีเดียวนะฮะนะครับมาแสดงความยินดีกับคุณอุ๋ยบุดาเบลส
นะครับจุงมือแฟนสาวสวยเข้าสู่ประตูวิวานะครับได้เลิก
ดีนะสละโสดอีกหนึ่งคนแล้วนะครับสำหรับอุ๋ยนาทีนะครับ
หรือว่าคุณอุ๋ยบุรเบสนะครับที่จูงมือแฟนสาวนอก
วงการเข้าสู่ประตูวิวาห์แบบเรียบง่ายเลยทีเดียว โดยงาน
แต่งงานของอุ๋ยบูดาเบสนะจัดขึ้นอย่างสวยงามครับ
แล้วก็คู่บ่าวสาวดูเหมาะสมนมแยมกันมาก อื้อหือ บรรยากาศ หืม
สุดชื่นมื่นอบอวลไปด้วยความรักแล้วก็แขกที่สนิท
ก็มาร่วมเป็นสักขีพยานรักให้กับทั้งคู่เป็นจำนวน
มากยินดีด้วยนะครับกับทั้งคู่ด้วยนะจ๊ะ นี่ เรียบร้อย อ่า ยินดีด้วยค่ะพี่ อุ๋ย
นะฮะ เหมาะสมครับผม ขอดีใจด้วยนะอุ๋ยนะ อ้าวไปดู
อีกหนึ่งคู่ค่ะคุณอ้ำพัชราภากับคุณพกประธานวง
ทั้งคู่นี่เขาเรียกว่าแบบว่าใส่ใจดูแลกันน่ารักกระหนุงกระหนิง
ล่าสุดคุณอ้ำมีการโพสต์ภาพคู่กับไฮโซโพกนะคะลงอินสตาแกรม
เป็นภาพที่แบบว่านั่งอยู่บนเครื่องบินพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ง่วงจังครับงานนี้ต้องจับตารอดูความสวีทของทั้งคู่ว่าจะไปที่ประเทศไหน
แล้วก็หลายคนลุ้นลุ้นซีนขอแต่งงาน
ไปไหนคู่กันคนจะลุ้น เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์

ดูการแต่งหน้าคือยุคสิบปีจริง
ลองพงลองพื้นกันกันให้ตากันให้
ดูรองพื้นดูเสื้อดูสร้อย

กรีดตานะ แล้วเมื่อก่อนยุคนั้นจะเน้นแบบว่าแต่งหน้าแบบนั้นนะ

ผิวน้ำยิ่งดี เมื่อก่อนกล้องมันไม่มีช่วยไงเธอต้องโบก
ปัจจุบันต้องน้อยแต่มาก

เอาละครับผมช่วงนี้มาส่งกำลังใจให้น้องปันปันหน่อย

ใช่นะหน้าขยับไม่ได้เหมือนเป็นแบบปลายประสาทอักเสบอะไรอย่างนี้

เกิดเหตุเมื่อสองสามเดือนก่อนนะฮะป่วยมาประมาณหนึ่งครับเป็นปลายประสาทอักเสบ
มันขยับไม่ได้ครับแต่ก็รุนแรงอยู่ช่วงสองเดือนซึ่งหนูก็ไม่ได้บอกใครนะ
ที่รักษานานเพราะว่ามันเป็นที่ปลายประสาทอักเสบ
งานนี้เนี่ยก็ต้องเลื่อนกันไปเยอะเลยทีเดียวเพราะว่าหนูเนี่ยไม่สามารถพูดได้นั่นเอง
เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยละกันพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
หมั่นหาคุณหมอด้วย อันนี้ก็สิ่งสำคัญด้วย ค่ะ
เข้ามาสอบปากคำในฐานะพยานครั้งแรกก็คือจริงสิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
ทีนี้แต่วันดังกล่าวทนายความของทั้งสองคนก็คือเข้าพบแต่ว่าขอเลื่อนออกไป
ขอเลื่อนการเข้าพบออกไปโดยคุณบอลเองเขาเลื่อนออกไปเป็นวันที่สองพฤศจิกายน
ส่วนคุณโตเนี่ยเลื่อนมาเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาแล้วล่าสุดก็มีรายงานว่าของคุณโต
ขอเลื่อนเข้าพบพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่งโดยเลื่อนไปเป็นวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมนี้ค่ะ โอเคครับ

เราเจอกันอยู่เหมือนเดิม กลับมาเจอกันใหม่วัน ใช่ครับ
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม